ตอนนี้พักการเมืองต่างเดินสายหาเสียงกันอย่างเต็มที่นะครับ

นายชวนหลีกภัยผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์พรรคประชาธิปัตย์
ลงพื้นที่ตลาดสดในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
อ้อนขอคะแนนเสียงจากพ่อค้าแม่ค้า
ชูนโยบายกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาและเบี้ยผู้สูงอายุ
ซึ่งเป็นนโยบายที่พักเป็นผู้เริ่มต้น
พร้อมขอให้ชาวอุดรธานีเลือกคนดีเข้าสภา
อย่าให้อำนาจอยู่ในมือของคนไม่ดี
หลังกว่า สามสิบ ปี ประชาธิปัตย์ไม่เคยได้สสในจังหวัดนี้
นายสุวัสดิลิปตะพันลบประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนา
ลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครของพักหาเสียง

ระเวนหาเสียงตามย่านการค้าในเมืองหาดใหญ่
ชูนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจของภาคใต้
และแก้ไขปัญหาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ

ขออยู่ตรงกลางและอยู่กับการตัดสินใจของประชาชน
เพราะมั่นใจได้สอสอไม่น้อยกว่าเดิม
หรือตัวเลขสองหลักขึ้นไป
คิดว่าเป็นเป็นจุดยืนที่เหมาะสมกับ
สถานการณ์ของประเทศขณะนี้นะครับ
ว่าความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยบางทีก็ก็จะ
กระทบต่อความรู้สึกของนักลงทุนความ
มั่นใจต่างๆแล้วถ้าเกิดหลังเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่าถ้าถ้าเกิดการเลือกตั้งเรียบร้อยนะเราสามารถจัดตั้ง
บาลได้เรียบร้อย ผมคิดว่าเป็นการแสดงออกคือว่าวันนี้การเมืองบ้านเรานิ่งและมีเสถียรภาพ วันนั้นเนี่ยเศรษฐกิจจะดีมากเพราะว่าพื้นฐานเราดี

ยุราพันธ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีภักดิ์เพื่อไทย

เชื่อแม้การเลือกตั้งครั้งนี้กติกาเขียนขึ้นใหม่
แต่ประชาชนจะไม่สับสนกับกลลวงของกติกานี้

แม้รัฐบาลใช้งบประมาณไปกว่า สิบสาม ล้านล้านบาท
ซึ่งมากกว่าทุกรัฐบาลและทุกนายกรัฐมนตรี
แต่ประชาชนยังคงยากจน
และยืนยันนโยบายพรรคเพื่อไทยไม่ขายฝัน

ประธานกรรมการนโยบายยุทธศาสตร์พรรคชาติไทยพัฒนาและคณะ
เดินหาเสียงในตลาดสดมาพตะพุธอำเภอเมืองระยอง
ชูแก้ปัญหามลภาวะการขาดแคลนน้ำใช้
ในภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมภาคตะวันออก
รวมไปถึงปัญหาผลผลิตการเกษตรราคาตกต่ำ
ลดช่องว่างระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายให้เกษตรกร
นายจตุพรพรมพันธ์เปิดเวทีปราศัยใหญ่
เพื่อเรียกคะแนนเสียงให้กับผู้สมัครพักเพื่อชาติ
ที่อำเภอคำม่วงจังหวัดกาลสิน
โดยมีประชาชนให้ความสนใจ
เดินทางมารับฟังการประสัยกว่า สองพัน คน
พร้อมชูนโยบายแก้ไขปัญหาราคา

จตุพรยังบอกด้วยว่าช่วงโค้งสุดท้าย
ต้องเฝ้าระวังปัญหาการทุจริตการเลือกตั้ง

ให้เป็นเสียงข้างมากในสภา

พร้อมด้วยผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
ขึ้นรถแห่ใช้เครื่องขยายเสียงพบปะประชาชน

พร้อมระบุว่าพักอนาคตใหม่อยู่ในสภาพที่พร้อมที่สุด
และเชื่อว่าจะสามารถปักทงในภาคอีสานได้
ขณะที่ปัญหาการยุบพักดูเป็นเรื่องเล็กน้อย

เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของพักอนาคตใหม่
ที่กำลังได้รับความนิยมจากประชาชนมากขึ้น

อยู่ในสภาวะที่พร้อมที่สุดนะครับ
เราเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานนะครับ
ให้เกียรติให้โอกาสพวกเราเยอะมาก
ดังนั้นพรรคอนาคตใหม่เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า
ในภาคอีสานนะครับ
พรรคอนาคตใหม่จะสามารถปักธง
จะมีสสเขตในภาคอีสานได้แน่
ส่วนจะเป็นจังหวัดไหนเขตไหนนั้นนะครับ
เดี๋ยวคอยดูกันหลังวันที่ ยี่สิบสี่ ครับ

หลังพลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

พร้อมระบุกรกตเป็นองค์กรอิสระ

สอบแล้วว่าสามารถหาเสียงได้